อันนี้ต้องชื่นชมพี่ตำรวจเลยนะที่บุรีรำเนี่ย
เขาบอกว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเดินเท้าริมถนน
เห็นบอกว่าจะเดินกลับบ้านฮะสุดรันทศเลย
แล้วคุณแม่คนเป็นแม่เห็นคลิปนี้ในโซเชียล
เห็นว่าลูกชายได้รับการช่วยเหลือจากตำรวจเป็นแบบนี้เลยครับ

ดูว่าลูก แม่จะไม่แม่คิดยังไง

โอ้โหทางขวานี่คือคุณแม่กวงจันประโคนครับอายุห้าสิบเจ็ดปีนะ ฮะ
ให้สัมภาษณ์ไปร้องไห้ไปครับ

ตำบลลำนางรองอำเภอโนนดินแดงที่บุรีรำ
พอเห็นคลิปในโซเชียลที่ลูกชายเธอเดินเท้ากลับบ้าน
แล้วก็มีตำรวจมาช่วยครับพาส่งกลับบ้านอย่างปลอดภัย
คุณแม่กวงร้องห่มร้องไห้เลยครับ
เรื่องนี้มาจากการที่เพจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายสมหมายแสงมาลีอายุสามสิบห้าปี
นายสมหมายก็กำลังเดินเท้าอยู่ริมถนน
ในพื้นที่ตำบลเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเศร้า

เนื่องจากว่านายสมหมายเพิ่งจะโดนไล่ออกจากงาน

ไปช่วยนายสมหมายแล้วก็หาข้าวหาน้ำให้นายสมหมายได้ทาน
พานายสมัยไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะ
แล้วก็โบกรถพานายสมหมายมาส่งที่บุรีรำอย่างปลอดภัยครับ
ชื่นชมตำรวจซะหน่อยครับตำรวจทั้งสามนายแก้ไขนิดหนึ่ง
ไม่ใช่ตำรวจที่บุรีรำนะครับเป็นตำรวจที่ฉะเชิงเศร้า
เป็นร้อยตำรวจเอกสุรศักดิ์หวังประสบกลางครับจากสพเขาหินซ้อน
มีดาบตำรวจสิทธิพงษ์เชื้อมากและสิบตำรวจโทสรรชัยคีรีครับ

เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณใกล้เที่ยงวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
เมื่อผู้เป็นแม่อย่างแม่กวงเนี่ยเห็นคลิปนี้ก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่ครับ
สงสารลูกที่ตกงานแล้วก็ไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าวระหว่างเดินทางกลับบ้าน
แม่กวงบอกว่าเรื่องจริงก็คือ ลูกชายไปรับจ้างทำไร่มันที่ลบบุรี
แต่ดันมีปัญหากับพี่น้องที่ทำงานด้วยกันครับ
ก็เลยเดินทางไปทำงานเป็นรปภที่ระยองย้ายจังหวัดนะ แล้วก็เกิดมีปัญหานายจ้างให้ออกจากงานทั้งชุดเลยอะ
กระทั่งมาเจอตำรวจเขาหินซ้อนพอดีที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
เมื่อเห็นตำรวจมาช่วยลูกชายคุณแม่ดีใจเลย
เพราะที่ผ่านมาอันนี้คุณแม่บอกนะ
อาจจะเห็นข่าวตำรวจที่รังแก่ประชาชน
ไม่คิดว่าจะมีตำรวจดีๆแบบนี้เหมือนกันครับ แค่แม่เห็นคลิปน่ะ แม่ก็แทบ ไม่อยากเห็นลูก แต่แม่ก็ขอบคุณตำรวจ ที่เจอคนเข้าใจดี แม่ก็ดีใจลูกที่ที่ยังมีตำรวจเข้าใจดีแบบนี้
ส่วนนายสมหมายลูกชายแม่กวงเนี่ยบอกหลังจากตกงานเขาก็ไม่มี
เงินเลยแต่ก็ไม่ได้อยากไปรบกวนใครเพราะว่าเขาผิดเองโบกรถ
กลับมาหาแม่ที่บ้านที่บุรีรำครับตอนนี้เขาก็สบายใจนะมี
แล้วล่ะยังไงก็ตามเขาขอขอบคุณตำรวจที่ช่วยเหลือในครั้งนี้
ด้วยครับน่าชื่นชมครับตำรวจฉะเชิงเทราฮะ ค่ะ